อายุทยามีเหมือนกันนะคุณผู้ชมเป็นปัญหาในครอบครัว
ตัวลูกชายของบ้านนี้ติดยาเป็นธาตุยาเสพติดนี่เลยฮะ
ข้างหลังนี่นะคลั่งเลยครับเพราะว่าอยากจะขับรถออกไปซื้อยาบ้า
แต่แม่ยึดกุญแจรถไว้ไม่ให้ไม่อยากให้ลูกไปซื้อยามาเสพอีก
ลูกชายอารวาสครับทำลายข้าวของใหญ่เลย
ตัวน้องสาวถ่ายคลิปไว้ด้วยฮะ
มึงก็โทรนี่ เอากุญแจมา เอามา กุญแจเดียว มันแรงขนาดนี้ออม
ให้มันเละก่อนแม่ลูกผู้ชาย แน่ใจนะ กูเอาจริงนะ อ้าว
ถ่ายไว้ แน่ใจมา
เนี่ยจะให้เอากุญแจมาหรือจะให้เอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเลย
มีการเอาไม้ไปทุบรถด้วยนะคลิปนี้น้องสาวถ่ายไว้ครับ
ตัวพี่ชายคนก่อเหตุเนี่ยเขาอายุสามสิบหกปีก็คลุ้มคลั่งอารวาส
พยายามจะขอกุญแจรถกระบะจากคุณแม่เพื่อขับไปซื้อยาบ้าครับ
น้องสาวเนี่ยตะโกนบอกแม่ให้เข้าไปหลบในบ้านเพื่อความปลอดภัยก่อน
แต่ตัวผู้ก่อเหตุก็เอาท่อนเหล็กฟาดใส่ประตูบ้านฟาดข้าวของเดินมาที่กระบะ
ฟันกระจกกระจกรถจนแตกเสียหายเลยครับ
แล้วก็ไปหยิบขวดน้ำมันจะเอามาราดรถแล้วก็จุดไฟเผา
แม่ก็ตะโกนบอกใจเย็นลูกใจเย็น
สักพักหนึ่งแม่ก็ยอมก็ได้ให้กุญแจรถกับลูกไปครับ
คนในบ้านพยายามโทรหาตำรวจ
โอ้โหคุณผู้ชมแต่กว่าที่ตำรวจสายตรวจจะมาถึงเนี่ย
ผู้ก่อเหตุหนีไปแล้วครับออกไปแล้วฮะ

เหตุเกิดที่บ้านในตำบลหัวรอจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
น้องสาวคนที่คนที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยนะ

ตัวพี่ชายเธอเนี่ยติดยาบ้ามานานแล้ว ค่ะ
ติดยาบ้าแล้วก็ชอบอารวาสทำลายข้าวของ

หลังพี่ชายเพิ่งจะโดนไล่ออกจากงานครับ
พอโดนไล่ออกอ้าวไม่มีตังค์ซื้อยาแล้ว
ก็ไปขโมยของในบ้านตัวเองนี่แหละเอาไปขาย
แล้วคุณแม่เขาก็กลัวว่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวกระบะที่จอดอยู่นั่นนะ
เดี๋ยวคงถูกเอาไปขายด้วยแหละแม่ก็เลยเก็บกุญแจรถไว้ก่อน
วันเกิดเหตุพี่ชายจะออกไปซื้อยาบ้าแล้วก็ขู่บังคับจะเอากุญแจจากแม่ให้ได้เลย
น้องสาวบอกอีกว่าที่ผ่านมานะ ทั้งเธอทั้งแม่เนี่ยเคยแจ้งตำรวจมาจับตัวพี่ชายไปหลายครั้งละ
แต่จับไปแป๊บเดียวครับไม่นานก็ปล่อยกลับมา
ตำรวจเนี่ยบอกกับพวกเธอว่าค้นตัวแล้วมันไม่เจอยาบ้า
ก็ทำได้แค่กำชับว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกนะ แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านครับ
คนในบ้านก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงเลยคุณผู้ชม
คือเขาก็ไม่รู้นะว่าวันไหนเนี่ยตัวคนก่อเหตุจะคลุ้มคลั่งขึ้นมาอารวาสขึ้นมาอีก
เพราะพี่ชายไม่ได้ลดการเสพยาเลยครับ เสพอยู่ทุกวันเสพอยู่ประจำฮะ โอ้โห ไม่แผ่วเลย
แผ่วเลยครับต่อมาชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
เจอผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งอยู่ในบ้าน นี่คนนี้ถอดเสื้ออยู่
เจ้าตัวยอมรับด้วยนะว่าเสพยาบ้ามาเป็นปีแล้ว เรื่องบำบัดรักษาไม่คิดเลย ครับ
ไม่อยากจะรักษาอยู่แล้วส่วนวันเกิดเหตุเนี่ยตนเองอารมณ์ชั่ววูบครับ
เพราะว่าโมโหก็เลยทำลายข้าวของไป แต่ยังยืนยัน ไม่ทำร้ายแม่แน่นอนครับ
แต่ใครจะรู้แล้วนะฮะคนเมายาผู้เป็นแม่เนี่ยวิงวอนกับตำรวจเลยนะคุณผู้ชมบอก
โอ้พี่ตำรวจคุณตำรวจคะช่วยพาลูกชายแม่ไปบำบัดเถอะ
ปล่อยไว้เนี่ยอาการมันจะยิ่งหนักขึ้นเอาได้นะ
ยังไงฝากพี่ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ทั้งคุณแม่ทั้งตัวน้องสาวเนี่ยไม่ไหวแล้วอะ